ตอนนี้ยังไว้วางใจสถานการณ์ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าตัวเลขที่รายงานออกมาแต่ละวันนี้ค่อนข้างสูงค่ะ
คุณผู้ชมที่สัพยาชัยนาฏมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุสักประมาณเกือบยี่สิบค่ะ
เป็นโรคโควิดจริงแล้วก็ต้องได้รับการรักษาใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่าไม่ยอมไปรักษา
แถมยังออกไปทำธุระนอกบ้าน
ทีนี้เจ้าหน้าที่อสมมาเตือน
กลายเป็นว่าเปิดศึกต่อยกับแม่ของน้องอะค่ะ อ้าว
ถีบหนูก่อนนะนี่ ทีบทีบทีบหนูก่อนนะ ทีบทีบกูทีบกูจะได้ พอแล้ว ออกมา ออกมา ออกมาเลยเฮียมาขอถ่าย
เดินเข้ามา มาจูจูวิ่งเข้ามาเดินเข้าไป
คุณผู้ชมสองฝ่ายนะคะน้องเสื้อแดงที่ติดโควิด
ส่วนคุณผู้หญิงผมสั้นเนี่ย
เป็นคุณป้านะคะเป็นแม่ของน้องเห็นไหมคะ

จิกหัวรัวหมัดแล้วก็ตบตบแบบนี้ค่ะ

เนี่ยชาวบ้านรวมถึงพี่อสมอีกคนเนี่ย

ก็คงกลัวเรื่องของโควิดด้วยนะคะ
เพราะก็ไม่รู้ว่าคุณแม่ท่านนี้ติดโควิดด้วยหรือเปล่า
เพราะเขาก็อยู่กับลูกสาวของเขาในบ้านหลังนั้นนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นว่าเป็นเรื่องทะเลาะวิวาดกันแบบนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วตัดสินใจนะคะชาวบ้านเข้าไปห้าม
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตรายหรือว่าบาดเจ็บกันไปมากกว่านี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่สัพยาจังหวัดชัยนาธค่ะคุณผู้ชมนะคะ
อย่างที่บอกไปอสมไปเตือนบอกว่าอยากให้ลูกสาวของคุณแม่
ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามรับผิดชอบต่อสังคม
แต่คาดว่าฝั่งครอบครัวนั้นไม่ยอมไป
ก็เลยมีปากเสียงกันขึ้นตามคลิปปรากฏเลยนะคะ

สุดญาติของผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายนี้มีการโพสต์ชี้แจงออกมาแบบนี้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่อสมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะ
สมกระโดดถีบแม่ของเด็กก่อน
ก็เลยทำให้แม่ของเด็กต้องตอบโต้ด้วยวิธีการแบบนั้น
ส่วนเรื่องของการรักษาโควิด สิบเก้า ผู้โพสต์บอกว่า

เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าต้องให้เขากักตัวกันทั้งบ้าน
แล้วพวกเขาจะเอาอะไรกิน
หากมีหน่วยงานดูแลคอยจัดส่งอาหารให้
ก็คงจะไม่ออกไปไหน

แล้วตอนนี้สามารถรักษาตัวที่บ้านได้แล้วนะคะ
แต่อสมกลับบังคับให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม

แม่ของเด็กเองก็เป็นห่วงลูกสาวก็เลยไม่ยอมให้ไป
แต่ว่าทางอสมอยากให้ไปโรงพยาบาลสนามนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ได้มีการนำยาไปให้ผู้ป่วยกินที่บ้านนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านเองก็ยังไม่สบายใจ
เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยยังอยู่รวมกับคนอื่นในบ้าน
เกรงว่าจะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด๑๙

วอนให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ดูแลให้เข้มงวดมากกว่านี้ด้วยนะคะ